ส่วนการประชุมอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจ
นั่นก็คือการประชุมของสะพานนิติบัญญัติแห่งชาติ
ในเรื่องของการพิจารณาร่างกฎหมาย
โดยเฉพาะร่างพรบข้าว
ออกมาแล้วนะครับว่าไม่ดื้อรั้น
คือเป็นคำพูดของคนที่เสนอ
ร่างพรบข้าวเข้าสู่การพิจารณาของสนชเองนะครับ
บอกว่าถ้าสังคมไม่สบายใจไม่เข้าใจในตัวร่าง
ก็จะไม่ดื้อรั้นก็จะหยุดในการพิจารณา
ในขั้นตอนของสนชไว้ก่อน
ดังนั้นเรื่องนี้นะครับอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

ขีดเส้นใต้มาอย่างต่อเนื่องเรื่องของพรบข้าว

ในที่สุดสนชก็ยอมถอยแล้วครับ
เมื่อหนึ่งชั่วโมงกว่าที่ผ่านมา
คุณกิติศักดิ์รัตนวราหะ

ยกเรื่องนี้ไว้ให้สภาผู้แทนราษฎร
ชุดหน้าตัดสินใจกัน
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่กระทบ
ต่อชาวนาทั่วประเทศ

กระทบทั้งเชิงลบก็มี
ฉะนั้นดีที่สุด
ให้สภาที่มาจากตัวแทนประชาชน
ตัดสินก็จบไป
แต่ว่าก่อนที่จะจบ

ขอย้อนกลับไปดูนิดหนึ่งเถอะ
เพื่อทำความเข้าใจร่วมกัน

ประธานกรรมธิการพรบฉบับนี้
คือพลเอกมารุธ

กรรมธิการเนี่ยได้ปรับปรุง
ทั้งเนื้อหา ทั้งสาระ
สอดคล้องกับที่เครือข่ายชาวนายื่นมา
บทลงโทษที่จะลงโทษชาวนา
เกี่ยวกับเรื่องเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ย

เพิ่มบทลงโทษของนักธุรกิจ
ที่จะมาเกี่ยวข้องมาทำมาหากิน

ถ้าไม่ถูกกฎหมายเพิ่มขึ้น

ประเด็นที่มีความห่วงใย

และจากนักการเมืองที่ไม่เห็นด้วย

ฉะนั้นเมื่อตัดออกไปแล้วเนี่ย

นี่เหตุผลของประธานกรรมธิการ
ส่วนฝ่ายที่เห็นว่าต้องให้หยุดรอ

ก็คือคุณอนุชานาคาสัย

เป็นอะไรล่ะเป็นประธานยุทธศาสตร์ภาคกลาง
ของพักพลังประชารัฐ

นี่มาจากภักดิ์พลังประชารัฐ
ฉะนั้นการที่คุณอนุชาออกมาค้าน

ไม่ได้มาจากรัฐบาล
แต่มาจากสนชกันเอง
ฉะนั้นเขาค้าน
แล้วเครือข่ายของชาวนาทั้งหลาย
เท่าไหร่ล่ะสองร้อยกว่าองค์กร

นำโดยคุณประยงดอกลำไยเนี่ย

ไม่ควรออกกฎหมายฉบับนี้มา

สนช ถอนยกทงขาวอย่างที่ว่า

แต่ว่าสิ่งที่เป็นประเด็นที่จะนำมาขีดเส้นใต้

มีคนตั้งข้อสังเกตว่า

ได้ทำประชามติผ่านมาได้ยังไง

ตอนนั้นก็ไม่มีใครคัดค้าน

แล้วมาคัดค้านอะไรกันตอนนี้

ประชามติรับฟังความคิดเห็นในบ้านเราเนี่ย

ที่จะฟังความเห็นจริง

ไปทำประชามติกันก็ไปเช่าโรงแรมที่โน่นที่นี่

คนมารู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่ง

แล้วก็บอกว่าไปภาคนั้นภาคนี้

มาทำประชามติกันตอนไหนทำไมไม่เชิญ

มันทำกันพอเป็นพิธีกรรม
สอดคล้องกับกฎหมายเท่านั้น

ไม่มีครับเป็นอย่างนี้มาตลอด
ฝรั่งก็ทำประชามติกัน

แม้กระทั่งประชามติเรื่อง
รัฐธรรมนูลคราวที่แล้วเนี่ย

เฮ้ยให้สวไปโหวต

ถามความเห็นประชาชนแล้วนี่
ประชาชนส่วนใหญ่

เขาเอากฎหมายรัฐมนูล
ทั้งฉบับมัดรวมกัน

เป็นเอกสารแจกจ่ายคน

แล้วสุดท้ายขึ้นมาคนไม่เข้าใจ

แล้วมีใครมารู้ไหมครับชาวบ้าน
ว่าสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย

มาโหวตนายกด้วยไม่รู้
แต่ฝ่ายที่ทำอ้างว่า

แบบนี้มันใช่หรือเปล่าล่ะ

ทำประชามติมันต้องเอาอย่างอังกฤษ

โอ้โห เขาเนี่ย

ข้อเสียแม้กระนั้นมาวันนี้

เขาไม่ควรจะลงมติแบบนั้น

ฉะนั้นบทเรียนเรื่องการทำประชามติ
ในบ้านเราเนี่ย ควรจะ ควรจะคิดกันใหม่ว่าเราควรจะทำยังไง
ปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยทำกันแบบพิธีกรรมอย่างนี้
งบประมาณไปทำกันหลวมแบบนี้ไปทำกันไม่พอว่า
ให้พอรู้ว่าทำแบบนี้พอถึงเวลาขึ้นมา
คนเขาก็ออกมาค้านอ่านี่ก็เรื่อง
มาอีกเรื่องหนึ่งวันนี้จะผิดขีดเส้นใต้
เรื่อง อันทภาณที่ไปบุกโรงเรียนวัดสิงห์
เรื่องนี้ใครดูในข่าวเห็นในภาพแล้วสะเทือนใจกันทั้งนั้น
เราไม่ควรจะปล่อยให้ข่าวนี้ผ่านไป
วันพรุ่งนี้มาลืนนี้ข่าวเรื่องนี้จบเรื่องก็ผ่านไป
แต่เราควรจะถอดบทเรียนกับเรื่องนี้จริงจังเสียทีว่า
เหตุเกิดขึ้นที่ งานบวชวัดแล้วไปลุมทำร้ายนักเรียนแบบนี้
เอาต้นต่อก่อน สำนักพุทธ กับวัดทั่วประเทศ
ควรจะถึงเวลาหรือยังที่จะออกระเบียบมาว่า
การบวชพระเนี่ย มันควรจะมีข้อจำกัดแค่ไหน
ควรจะเอิกเกลิกกันแค่ไหน ที่ผ่านมาเนี่ยสังคมไทย

เวลาลูกบวช โอ้ยลูกบวชทั้งทีเนี่ย
ถ้าทำกันเงียบประหยัดเงียบไม่มีศักดิ์ศรีไม่ใหญ่จริง
ถ้าใหญ่จริงต้องล้มวัวล้มควายฆ่าวัวฆ่าควายเลี้ยงคนกันทั้งหมู่บ้าน
แล้วเวลาเข้าวัดต้องเช่าเครื่องเสียงเออเกลิกต้องแห่นาคกันเออเกลิก
เป็นค่านิยม ถึงเวลาหรือยังที่จะบอกว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้ไม่ได้แล้ว
ผมนี่นึกถึงหลวงพ่อปัญญา หลวงพ่อปัญญาบอกอย่างนี้ไม่ให้บวชไล่ไปบวชวัดอื่น
แต่มีวัดอีกเยอะที่พร้อมจะรับนาคแบบนี้เพราะว่า
ดูว่างานคึกคักดี สอง เขาใส่ซองถวายพระอุปชาพระคู่สวดเยอะดี
ก็เลยกลายเป็นค่าธรรมเนียมนิยมว่ากินเหล้าในวัดได้
แห่นาคกันอยู่เมาแอไปแอมาได้

ฉะนั้นเหตุการณ์คราวนี้หนึ่งที่ติดคุกก็ติดไป

แต่เอาคนพวกนี้ติดคุกอย่างเดียวไม่พอ
สิ่งที่สังคมควรจะต้องถอดบทเรียนสำนักพุทธต้องถอดบทเรียน
มหาเถระสมาคม ควรจะต้องถอดบทเรียน
ให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคราวนี้ มันนำความเสียหายนำความเสื่อมเสียมา
นำความโศกสลดมานำมาสู่อะไรที่มันเลวร้ายมา
ให้เป็นบทเรียนที่คุ้มค่า เป็นบทเรียนที่คุ้มค่ายังไงครับ
ต่อไปนี้เรื่องแบบนี้ไม่ให้เกิด ทำยังไงถึงไม่ให้เกิดครับ
ต้องออกระเบียบวัดจะต้องไม่ปล่อยให้มีการแห่นาคกินเหล้ากันอย่างนี้
แล้วควรจะถอดบทเรียนว่าทำยังไงจากนี้ไปสังคมไทย
เรื่องบวชพระเนี่ย เอากันแต่พอสมควร
ผมรับรองได้ว่าถ้าวัดทุกวัด ไปบอกกับญาติโยมที่จะมาบวชว่า
โยม วัดไม่ประสงค์จะให้ทำอะไรเอิกเกริก
วัดไม่ประสงค์จะมาทำอะไรที่มันเกินตัวแบบนี้ ไม่ได้อะไร
การบวชไม่ควรจะลงเอยกันด้วยแบบนี้
ถ้าวัดทุกวัดพร้อมใจกันปฏิเสธแบบนี้
บรรดาเจ้านาคบรรดาพ่อบรรดาแม่คนที่เกี่ยวข้อง
เขาก็จะได้รู้ว่าเออ ทำแบบนี้
เข้าวัดไม่ได้พระไม่บวชให้
เอากันสักทีสิครับถึงเวลาหรือยัง
นี่แหละถึงแล้วเพราะว่าคราวนี้
มันมีเรื่องที่จะต้องทำให้เป็นอุทาหรณ์แล้ว

ฉะนั้นเรื่องนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอุทาหรณ์กับสังคมไทย
สำนักพุทธมหาเทราสมาคมลองไปคิดกันดูเถอะครับ
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

เพราะว่าเราเห็นงานบวชโอ้โหรื่นเริงกันใหญ่นะฮะ
เหล้าเข้าป่าก็กลายเป็นเรื่องของการไม่มีสติอีกนะอาจารย์
เนี่ยนึกถึงหนังอะไรสองพันสองปีสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองอะ

แดงใบเล่ปุ๊ระเบิดขวดแบบนี้อาจารย์
มันคงมันคงได้ได้ต้นแบบมาจากตรงนั้น
เพราะว่าสังคมตอนนี้ถามว่าตอนนี้คนไทยเป็นอะไรกัน
ทำไมใจร้อนทำไมขาดสติอะไรกันแบบนี้นอกจาน

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
สองเรื่องใหญ่ครับพรบข้าวกับเรื่องของนี่แหละครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์